คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้เราเล่าไปอะค่ะ
ว่ามีเหตุการณ์ยิงกันที่ชายหาดชะอำที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณหกโมงเย็นเมื่อวานนี้
แล้วก็มีพลเมืองดีที่เขาอยู่ในเหตุการณ์
เขาก็ถ่ายคลิปช่วงจังหวะที่เกิดเหตุเอาไว้ได้
โอ้โหได้ยินเสียงปืนเสียงร้องเนี่ยนะคะ
มีคนเจ็บสองคนคนเจ็บเนี่ยอาการโคม่านะคะ
แต่ว่าล่าสุดช่วงกลางดึกที่ผ่านมา
มือยิงเนี่ยไปมอบตัวกับตำรวจแล้ว
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์กันอีกรอบหนึ่งค่ะ
ถ่ายไม่ทัน ตายแล้วเนี่ย หมวกอะ ฮะหมวก

ไปดิเร็วเร็ว เร็ว
คือด้วยความที่คนถ่ายคลิปเองที่เป็นพลเมืองดี
ก็ต้องระวังตัวเหมือนกันเพราะเสียงปืนดังขึ้นตลอดเลยนะคะ

เพื่อเป็นหลักฐานในการดำเนินคดีกับคนก่อเหตุ
แล้วก็เสียงกรีดร้องเนี่ยดังเลยนะคะเบื้องต้นจากข้อมูลที่
มาเบื้องต้นเป็นปัญหาในเรื่องของธุรกิจเตียงผ้าใบกับเรือ
นิดหนึ่งก่อนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณหกโมงเย็นจุดที่เกิดเหตุคือจุด
กลางเตียงผ้าใบซอยสี่ริมทะเลชะอำค่ะ พอสิ้นเสียงปืนตำรวจสภ.ชะอำ
ก็ไปนะคะไปตรวจสอบเจอปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมเกลื่อนพื้นเลยค่ะ
เกลื่อนพื้นทรายเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้เครื่องตรวจวัตถุโลหะมาควานหาปลอกกระสุนนะคะ
นับรวมรวมได้สิบสี่ปลอกเลยนะคะ หัวกระสุนสามหัวขนาดเก้ามมทั้งหมดนี้ก็เก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐาน
มีคนเจ็บสองคนค่ะนายกฤษดาสมุทรรัฐอายุยี่สิบห้าปีถูกยิงสองนัดกระสุนเข้าที่บริเวณท้องและขาด้านขวา
ส่วนอีกคนนึงที่ได้รับบาดเจ็บก็คือนายจารุกิจสมานแก้วอายุสามสิบหกปีโดนกระสุนปืนเข้าไปห้านัดเลยนะคะคนนี้
เข้าที่ท้องสามนัดที่แขนหนึ่งนัดที่ขาอีกหนึ่งนัดพลเมืองดีก็รีบนำส่งโรงพยาบาลชะอำ
ตอนนี้นายจารุกิจอาการยังหนักนะคะยังไม่พ้นขีดอันตรายแพทย์ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะบาดเจ็บสองคน ส่วนคนร้ายนะคะ
แถวนั้นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ทุกคนบอกตรงกันเลยไม่ใช่ใครที่ไหนคนร้ายคือคนนี้นายธนพลกำไรแก้วอายุสามสิบสองปี
เป็นพนักงานเทศบาลเมืองชะอำไปช่วยพ่อทำธุรกิจเตียงผ้าใบชายหาด
ครับหลังก่อเหตุหลบหนีไปก่อนนะคะ
แต่สุดท้ายย้อนกลับมามอบตัวตอนประมาณสามทุ่มเมื่อคืนนี้
ตำรวจก็ควบคุมตัวไว้เพื่อสอบปากคำค่ะนี่คือผู้ก่อเหตุนะคะ
มามอบตัวเมื่อคืนนะฮะเป็นพนักงานของเทศบาลที่เมืองชะอำด้วย
ค่ะนะครับปมขัดแย้งที่เกิดขึ้นจนถึงขั้นยิงกันแบบเนี้ยนะครับ
ท่านผู้ชมครับพ่อของนายธนพลคนก่อเหตุนะครับ
เขาอ้างว่าอย่างนี้เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
มีกลุ่มคู่กรณีสิบกว่าคน จะมาลุมทำร้ายลูกชายของเขา
ก็คือนายธนพลนะครับพ่อก็เข้าไปห้าม
ไปกันตัวลูกชายเอาไว้นะครับ ฝ่ายนั้นก็เข้ามาจะต่อยลูกชาย
พ่อก็กันเอาไว้ไม่ให้ต่อย จนกระทั่งคู่กรณีคนที่ถูกยิงทั้งสองคนเนี่ย
เข้ามาต่อยพ่อ นะฮะ นายธนพลเห็นว่าพ่อเนี่ยถูกต่อย ค่ะ
ก็เลยวิ่งไปเอาปืนในรถแล้วมายิงใส่คู่กรณี
ซึ่งพ่อของนายธนพลบอกว่าเป็นการยิงเพื่อป้องกันตัว
ส่วนสาเหตุเนี่ยมันเกิดจากปัญหาการแย่งลูกค้า
ที่มาใช้บริการเตียงผ้าใบ
ไอ้พวกนั้นมันมาเป็นเป็นเป็นกลุ่มเลยก้อนประมาณสิบกว่าคนอะมันจะมา
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บริเวณชายหาด
ชะอำฝั่งเหนือตรงกันข้ามกับซอยชะอำเหนือ

ใกล้โรงแรมที่พักกันนะคะลักษณะพื้นที่จะมีถนนสองเลนกั้นกลาง
ระหว่างโรงแรมกับชายหาด ก็เป็นจุดสำหรับให้ผู้ประกอบการเตียงผ้าใบ
กลางเตียงผ้าใบบริการนักท่องเที่ยวก็มีผู้ประกอบการเรือเจสสกี
สปีดโบ๊ทบานาน่าโบ๊ทขี่ม้าให้บริการนักท่องเที่ยวอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะ
ครับก็คือจุดที่เกิดเหตุลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ ตรงนี้นะฮะ
ถ้าเราไปเราก็ต้องหาเตียงผ้าใบนั่ง ใช่ค่ะต้องมีกิจกรรมอะไรริมหาดนะคะ
จะเตียงละกี่บาทอะไรยังไงก็ว่ากันไป ครับ ค่ะแต่วันนี้โล่งค่ะ
วันนี้ทีมข่าวที่ลงพื้นที่ไปคือวันนี้วันพุธนะคะเป็นวันที่ไม่อนุญาตให้ผู้ประกอบการทุกประเภท
มีเตียงผาใบมีนู่นมีนี่มีกิจกรรมสำหรับชายหาด

ก็จะมีแค่คนหาบเร่ขายอาหารนะคะที่อยู่แถวบริเวณตรงนั้น
คือจุดเกิดเหตุที่ยิงกันเมื่อวานเนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะคะคือบริเวณต้นไม้
ที่มีป้ายติดแสดงราคาของเตียงผ้าใบ แล้วก็กำหนดเวลาราคาให้บริการอะไรแบบนี้ค่ะ ครับ
นี่นะคะจุดที่เกิดเหตุ อยู่ห่างจากโรงแรมประมาณสี่สิบเมตร
และร้านอาหารริมทะเลประมาณยี่สิบห้าเมตรนี่ค่ะ
ช่วงเวลาที่เกิดเหตุเป็นเวลาเก็บเตียงผ้าใบ
นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยเดินทางกลับแล้วนะคะ
ยังดีที่คนไม่เยอะช่วงเวลาเกิดเหตุนะคะ
ก็เลยไม่มีใครโดนลูกหลงจากเหตุการณ์นี้
คุณคารินกระมุดโยธินทีมข่าวของเราไปถามเรื่องนี้จากคนที่อยู่ในระแวกนะคะ
ส่วนใหญ่บอกว่าไม่รู้สาเหตุที่แท้จริง
ช่วงเวลาที่เกิดเหตุอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปก็คือประมาณหกโมงเย็นเมื่อวาน
ผู้ประกอบการรายอื่นนักท่องเที่ยวเขาก็เริ่มทยอยกลับกันแล้วอะค่ะ
พนักงานที่ดูแลห้องน้ำห้องอาบน้ำที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุบอกว่า
ช่วงเวลานั้นตอนที่ยิงกันเป็นช่วงเลิกงานพอดี
จริงแล้วเธอมารู้เรื่องอีกทีคือตอนเช้าเลยนะคะ ครับ
ให้ข้อมูลว่าปกติผู้ประกอบการจะมีพื้นที่การตั้งเตียงผ้าใบ
อยู่ในเนื้อที่ที่จำกัดเฉพาะของตัวเอง
เป็นการจับจองกันเอาไว้ตั้งแต่แรก
แต่ละล็อกเนี่ยทุกคนจะรู้ค่ะรู้แนวเขตกั้นนะคะล็อกไหนเป็นยังไงของใครของใครขณะ
เล็กใหญ่ไม่เท่ากันบางล็อกตั้งเก้าอี้ได้ เก้าถึงสิบสอง ตัวตั้งโต๊ะได้กี่ตัวกี่ตัวเขาจะจัดการกันเองจับจองกันตั้งแต่ต้น
แต่ถ้าใครทำธุรกิจเรือเจสสกีบานาน่าโบ๊ท
ก็จะสามารถนำเรือปล่อยลงทะเลให้นักท่องเที่ยวเช่า
จะต้องเอาเรือเนี่ยปล่อยลงทะเลให้ตรงกับล็อกของตัวเอง
ที่วางเตียงผ้าใบนี่นะคะ

ใช่คือเป็นเตียงผ้าใบแล้วก็ตรงไปชายหาดริมทะเล
ก็จะเป็นแบบมีเรือมีอะไรที่เขาทำกิจกรรมกัน
ถ้าใครไม่มีล็อกเป็นของตัวเองก็จะต้องพูดคุยกัน
ระหว่างเจ้าของล็อกนั้นว่าขอเอาเรือบาดาน่าโบ๊ทสปีดโบ๊ท
จอดตรงนั้นตรงนี้นะ เป็นเหมือนกับตกลงกันเองอะค่ะอ๋อ

ครับ สัญลักษณ์เตียงแต่ละคนอยู่แล้วสีคนละสีมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว อ๋ออะแล้วถ้าเกิดใครเป็นเจ้า
ของล็อกที่แบบวางเตียงวางโต๊ะอะไร
แล้วคือจะสามารถเอาเรือมาปล่อย ตรงนี้คือคือคือใครเป็นคนตั้งตั้งกฎอะไรอย่างนี้ครับ
อย่างผมแบบมีได้ล็อกเตียงด้วยแล้วผมมีเรือ
แล้วผมก็ปล่อยที่หน้าหน้าล็อกผมอะไรอย่างนี้หรอ
ใช่

คุยให้ฟังว่าเมื่อวานมีคนทะเลาะกันแค่นั้น
แล้วก่อนหน้านี้มีเคยมีแบบว่าทะเลาะอะไรกันแบบนี้ไหม?
เรื่องแบบที่ที่แบบไม่ไม่ต้องถึงขั้นยิงกันแต่แบบว่ามีทะเลาะกัน

เรื่องแบบว่าการสั่งอาหารก็ไม่มีตีกันไม่มีอะไร

ส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวเมาแล้วตีกันเองอะไรอย่างนี้มากกว่า

น้อยมากทุกวันพุธอะค่ะ อ๋อเป็น

ไม่ได้เกี่ยวกับที่เมื่อวานมีทะเลาะกันแล้วแบบว่า อ๋อ ไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกันเพราะว่าทุกวันพุธจะไม่มีอยู่แล้วค่ะ อย่างวันนี้ก็ไม่มีเรือวิ่ง อ่า แต่ปกติเนี่ย ถ้า
ไม่ใช่วันพุธเนี่ยม้าเม้อเรือเลอเต็มแล้วเตียงไม่ได้เกี่ยว นี่นะคะคือ ทีมข่าวของเราก็พยายามจะหาข้อมูลเกี่ยวกับการประกอบธุรกิจเตียงผ้าใบครับ
นี่เราก็เพิ่งรู้นะว่าเขาแบ่งกันเออเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ

คือแน่นอนว่าคนที่เป็นเจ้าของพื้นที่ก็ต้องเป็นเทศบาลนั่นแหละใช่ไหม

ที่เขาจะคอยจัดระเบียบหรือว่าใครจะมาลงทะเบียนในการที่จะมีจุดทำมาหากินเรื่องเตียงผ้าใบ
แต่พอมาถึงในพื้นที่จริงเนี่ยโอ้โห มันลงลึกไปแบบนั้นอีกนะ

มันก็จะมีรายละเอียดลงลึกลงไปอีกไงฮะ
ซึ่งทางเทศบาลเขาต้องเข้ามาดูแลแล้วสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวในช่วงนี้นะ

เกิดผมชวนคุณเข็มมาสอนไปนั่งเล่นเตียงผ้าใบอยู่แถวนั้นแล้วอยู่ดีโป้งป้างขึ้นมาทำยังไง

ใช่แล้วก็เนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยไงเป็นจุดท่องเที่ยวพอดี

โรงพยาบาลชะอำส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าเพชรบุรี

ยังต้องแบบดูอาการอย่างใกล้ชิดอะ

ส่วนเรื่องคดีความนะครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนคล้ายภูมิกับการสพชะอำนะครับบอกว่ามูลเหตุปูมหลังเรื่องนี้เนี่ย
นายธนพลมือปืนเนี่ยเขาเป็นฝ่ายเสียผลประโยชน์จากธุรกิจเตียงผ้าใบ
ก่อนหน้านี้ผู้ประกอบการคนเดิมเนี่ยเขาทำอยู่ แล้วไม่สามารถทำต่อได้
เนื่องจากเขาป่วยหนักเขาเป็นมะเร็ง
ก็เลยส่งต่อไปให้กลุ่มของนายกิจสดากับนายจรุกิจคนที่ถูกยิงให้ทำต่อ
ก็ทำให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยกลายเป็นมีเรื่องระหองระแหงกันมานะครับแล้วก็ถึงขั้นยิงกัน
เรื่องเตียงผ้าใบมันเป็นธุรกิจหนึ่งที่คนเก่าเขาทำ
แล้ว ตัวเจ้าของเนี่ยเขาเปลี่ยนให้คนอื่นมาทำ
ไอ้ตัวคนนี้ก็เลยจะมาแซวมาพูดมามีเรื่องมีราว
ภูมิกับการสพชะอำบอกว่าวันเกิดเหตุพ่อของนายธนพลอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ก็บอกว่าถูกทำร้ายด้วยในช่วงชุลมุนกันที่มีเรื่องกัน
ทำให้นายธนพลลูกชายโมโหไปเอาปืนมายิงใส่กลุ่มคู่กรณีจนคนเจ็บเนี่ยสองคน
ตามที่ปรากฏในคลิปอันนี้ที่พ่อเขายืนยันกับทางตำรวจนะครับ
ก็ต้องไปขยายผลต่อเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหากับนายธนพลสามข้อหานะครับ
ก็คือพยายามฆ่าผู้อื่นเรื่องการพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ
แล้วก็เรื่องการยิงปืนโดยไม่มีเหตุอันควรซึ่งผู้ต้องหาให้การปฏิเสธนะฮะ
แล้วขอไปให้การในชั้นศาลเท่านั้น เพราะว่าเขาบอกว่าการยิงของเขาเนี่ยคือเพื่อป้องกันตัวนะครับ
พนักงานสอบสวน ได้พิจารณาให้ประกันตัวนายธนพลไปแล้วนะครับในวันนี้นะฮะ
หลังจากที่มามอบตัวเมื่อคืนนี้เนื่องจากเห็นว่าไม่คิดหลบหนีนี่นะครับ
เนื่องจากเห็นว่าไม่คิดหลบหนีก็เลยให้มอบให้ประกันตัวไป โดยใช้หลักทรัพย์เป็นเงินสี่แสนบาท
ตำรวจบอกว่าก็ต้องรอให้อาการดีขึ้นก่อนถึงจะไปสอบถามสอบปากคำอย่างละเอียดได้นะครับ
หากมีพยานหลักฐานอื่นเพิ่มเติมก็ต้องแจ้งเพิ่มเติมกันต่อไป
นายธนพลนะฮะ ได้รับประกันตัวไปแล้วในตอนนี้